บอกเลยว่าสายมูหน้าใหม่ในวงการนี้
ใจยังไม่ค่อยถึงก็มีอยู่เหมือนกัน
แม่ฮายอาภาพรกับพี่อำพรแหวนเพชร
งานนี้บอกเลยว่าเป็นมูแบบเจ็บ

จะเป็นยังไงไปชมกันในช่วง

อายที่เขาว่ากันไว้เป็นรุ่นใหญ่ใจ
ต้องนิ่งเห็นทีจะจริงก็วันนี้ล่ะค่ะ
สารพัดอย่างร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
แม่ฮายอาภากับแม่อำพรแหวนเพชร

แต่มาคราวนี้มันเสียงสั่น

นี้เป็นบทเพลง
โอ้ยเจ็บ ดังใจโดนเหน็บเวลา
ปวดร้าวเหลือเกินทั้งคืนและอาย หลับตาฝันไป

พี่จ๋องปืนนะแล้วเล็งตรงนั้น
จ้องปืนนะแล้วเล็งตรงเนี้ย
ก็อยากมาทางสายหมู่ศักดิ์แบบมีครูอาจารย์
ทนไว้นะคะแม่ความปังก็อยู่แค่ปลายเข็ม
ถ้าใครถามว่าเจ็บไหมกัดฟันบอกเขาไป
เจ็บแต่เก็บอาการ

แม่ดูแล้วก็เจ็บแทน

ปืนจ้องจะยิงตรงนั้น
กระตกใจตื้อเลยทีนี้
ดีนะที่แกร้องเฉยไม่ลุกขึ้นเต้นด้วย
ไม่งั้นอาจารย์สักผิดสักถูกนะ
คุณผู้ชมเพื่อความเป็นสิริมงคล